เหตุการณ์ต่อไปนี้บอกเลยนะระทึกมากค่ะ
สมมุติว่าคุณชนะคุณปวดหนัก

กลางทางคุณอยากจะแวะเข้าห้องน้ำ

ตอนวิ่งเข้าเปิดประตูเข้าไปไม่เป็นไร
จังหวะที่ปิดประตูแล้วอุ้ยปวดมากไม่ไหวแล้ว
แต่ประตูมันปิดไม่ได้เพราะเจอกับเจ้าตัวนี้

ดีๆก็ไม่

ลวกได้เลย
เนี่ย คุณ คือไม่อยาก โอ้

ให้งูออกมาเลยออกมาเลย
คือประตูห้องน้ำปิดไม่ได้

ติดงูที่เกาะอยู่บนขอบประตูคุณผู้ชม
หวาดเสียวมากคือถ้าเป็นคุณคุณจะทำยังไง
ผมก็ต้องกระโดดออกทางหน้าต่างอย่างพี่เขาล่ะครับ
ถูกต้องค่ะคือเรื่องราวนี้ถูกโพสต์ลงในโลกโซเชียลนะคะ
คือมันเป็นเหตุการณ์ที่แบบระทึกจะบอกว่าระทึกก็ระทึกเนาะ
กำลังจะปิดประตูห้องน้ำแต่ว่ามันปิดไม่ได้เพราะงูมันเกาะขอบประตูแบบที่เราเห็นกันอยู่เนี่ย
งานนี้ค่ะเขาต้องโทรหาเพื่อนนะคะเพราะไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
จะเข้าก็ไม่ได้จะออกก็ไม่ได้ตอนนี้โทรหาเพื่อนที่อยู่ใกล้ให้มาช่วยหน่อยนะคะ
งูมันดักอยู่บนประตูเนี่ยกลัวปิดประตูแล้วงูมันจะพุ่งเข้ามาหาตัวเองใช่ไหมล่ะ
พอเพื่อนมาถึงเพื่อนก็แนะนำให้ปีนออกมาทางหน้าต่างแล้วก็ช่วยกันดึงอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพเนี่ย
คือลุ้นกันใจหายใจคว่ำเลยนะโชคดีมากเลยที่คุณพี่เขาไม่โดนงูฉกไม่โดนงูทำร้าย